ส่วนที่ชัยนาธครับคุณผู้ชมเขามีงานบวชก็ต้องมีขบวนแห่นาค
มีกองยาวมีนางลำก็มีคนในหมู่บ้านไปช่วยกัน
แล้วก็จะมีคนเมาที่ไปร่วมแห่นาคด้วย
สักพักหนึ่งแห่ไปแห่มาทะเลาะกัน
อาสาจราจรก็ต้องไปช่วยระงับเหตุไปช่วยทำให้เหตุการณ์มันสงบลง
แต่เหมือนไปพูดจาไม่เข้าหูคนที่ก่อเหตุ
เอามีดแทงอาสาจราจรตายเลยครับ

งานบุญก็กลายเป็นงานที่มีคนตายขึ้นมาแบบนี้แหละฮะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงบ่ายของเมื่อวานนะฮะ
บริเวณกลางถนนเรียบครองชนรับประทาน
ในพื้นที่หมู่สองตะบนแพรกศรีมราชาอำเภอสังคบุรี
ก็ไปพบศพของนายประชันผู้เปี่ยมอายุหกสิบสี่ปี
กางเกงขายาวสีน้ำเงินแล้วก็เสื้อแขนยาว
แล้วก็มีเสื้อกั๊กสีส้มด้วยข้อความก็เขียนว่า
อาสาจราจรสพอลบบุรีนะครับ
ก็ถูกแทงเข้าที่ต้นคอเสียชีวิตเลยนะครับ
คนเห็นเหตุการณ์ก็คือคนในขบวนแห่นาคเนี่ยบอกว่า
คนก่อเหตุเนี่ยนะฮะ ก็คือทางด้านของคนที่อยู่ในขบวนนี่แหละนะ
ผู้เสียชีวิตคือทางด้านของนายประชัน
เป็นอาสาจราจรนะฮะเป็นคนดีชอบช่วยเหลือสังคม
ขณะที่เกิดเหตุครับนะฮะคนที่เสียชีวิตเนี่ยก็ไปอำนวยความสะดวก

แต่พอขบวนไปถึงที่บริเวณสะพานข้ามครองชลประธาน
ชาวบ้านที่ไปร่วมขบวนแห่นั้นก็เหมือนทะเลาะกันนะฮะ
แล้วก็เอามีดไล่ฟันไล่แทงกันนะครับ
ผู้ตายเองก็มีหน้าที่เป็นอาสาอยู่แล้วก็เข้าไปห้ามปราม
แต่อาจจะพูดจาไม่เข้าหูคนที่ก่อเหตุคือนายสุวรรณ
นายสุวรรณนั้นเป็นนักเลงหัวไม้ในหมู่บ้าน
พอมีการพูดจ้าไม่เข้าหูเสร็จปุ๊บก็เอามีดแทงเข้าที่คอทำให้เขาเสียชีวิตเลยนะครับ
หลังก่อเหตุนายสุวรรณก็หนีไปแล้วครับหนีไปอยู่ในทุ่งนาตอนไปเจอนี่นั่งมึนอยู่ฮะ
แล้วก็มีมีดปลอกผลไม้คือเขาเอาไปฝังดิน
ทำลายหลักฐานแต่ก็หนีไม่พ้นนะครับสุดท้ายโดนจับนี่นี่โดนล็อกอย่างนี้เลย
สุดท้ายสารภาพก็โมโหก็ผู้ตายมาระงับเหตุแล้วพูดจ้าไม่ดีไม่เข้าหูก็เลยแทงเข้าไปเลย
สุดท้ายก็ถูกนำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
เราเห็นบ่อยนะเรื่องของงานบุญงานบวชเนี่ยชอบมีการทำร้ายตีกัน
ส่วนใหญ่จะฤทธิ์สุรานะคะเมาแล้วก็มาก่อเหตุ